ส่วนอันนี้เนี่ยหนุ่มกัมพูชาเนี่ยเขาขับกระบะมาใช่ไหม
แล้วปรากฏว่ารถมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้

ยังไม่พอนะข้ามเลนไป
นู่นไปอยู่ตรงฟุตปาดแบบนี้ค่ะ

ตอนที่ถามเขาว่าเมาหรือเปล่าเมาหรือเปล่า

แต่สภาพรถเขาก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่ในสภาพแบบนี้ครับ
ตำรวจสภบางปะกงนะก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
กระบะเนี่ยไปชนเสาไฟกลางถนนนะ
นอกจากรถเมื่อกี้นี่เสาไฟล้มระเนละนาดสองสามต้นนะฮะ
คือชนเสาไฟก่อนแล้วหลังจากนั้นนะคะมันก็ข้ามเลนมา
จุดตรงนี้อยู่ก่อนถึงปากซอยยางสุวรรณห้า
ถนนสิริโสธรขาเข้าบางปะกงนะคะ
มีรถของการไฟฟ้าก็ต้องรีบมาเลยมาจัดการกับเสาไฟ
สภาพรถกระบะเมื่อกี้นี้ก็พังเสียหายทั้ง

คือเสาไฟมันขาดกระเด็นแล้วดูหน้ารถมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คนขับคันนี้ชื่อว่าในอาร์ตอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวกัมพูชา
เขาให้การกับตำรวจไม่รู้เรื่องเลย
นั่งคุยโทรศัพท์อยู่แบบนี้เนี่ยใส่หูฟัง
แต่ก็พูดกับนักข่าวนะพูดกับนักข่าวเหมือนกัน
นักข่าวก็ถามมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นเขาทำท่าให้ดู
คือเขาทำท่าแล้วเขาก็บอกว่า
รถกระบะคันนี้มันเหยียบคลัชไม่ลง

ทีนี้ค่ะก็เลยต้องบังคับบังคับพวงมาลัยมา
รถมันก็เลยเสียหลักแล้วก็เกิดอุบัติเหตุคุณผู้ชม
ทีนี้ ไอ้เรื่องวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตำรวจต้องวัดอยู่แล้วแหละ
แต่ตอนที่ถามเขาเนี่ยเมาหรือเปล่าเมาหรือเปล่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้อะไร
ผู้เป่าเมื่อกี้เท่าไหร่นะสองร้อยเจ็ดสิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วถามเขาดูสิเมาไหมเขาจะตอบว่าไงคะ

พูดอย่างเดียวคือผมมาอยู่เมืองไทย

ว่าเมาไม่เมา

เชิญสิบรฟเสมราชเชิญเชิญ

โอ้โหดูจังหวะค้อนนี่

คือทั้งตำรวจนักข่าวถามประโยคเดียวคือ
เรา เมาไหมเรา ผิดไหมเมาไหม เมาไหม
เรารู้กฎหมายไหมกฎหมายไทยเมาไม่ขับ

และไอ้ตอนแรกที่ถามน่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นไม่พูด
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นท่าทางอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
แหมสุดยอดจริงเลยนะ
หลายคนบอกว่ามองยิ่งช็อตค้อนนะ

ได้เดี๋ยวต่อไปคงต้องเอาตังค์นั้นมาจ่ายพวกค่าต่างค่ะ
ค่าเสาไฟนี่ต้นหนึ่งก็ไม่ได้ถูกนะ
แต่พอคุยไปคุยมาตำรวจก็เค้นถามไปเขาก็รับสารภาพ

แล้วก็ขับกระบะของเท่าแก่มาส่งของที่บางปะกง
ข้าวหอม ข้าวหอมนะฮะก็เป็นเหล้าอย่างหนึ่งนั่นแหละฮะ

ก็เนี่ยเมื่อกี้เอาให้ดูแล้วใช่ไหมใบที่แบบตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
มันเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไปนี่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แบบนี้
โดนดำเนินคดีแน่นอนค่ะเมาแล้วขับนะคะ ครับ